ยังมีหนุ่มออสเตรเลียคนหนึ่งนะคะเดินทางมาท่องเที่ยวในประเทศไทยค่ะ
จึงตั้งใจเดินทางเดินเท้านะคะจากเกาะสมุย
จังหวัดสุราธานีแล้วก็มุ่งหน้ามายังพระบรมมหาราชวังในกรุงเทพมหานคร
เพื่อที่จะกราบสักการะพระบาทสมเด็จพระประมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชค่ะ
บริเวณหน้าบ้านเขาน้ำซับถนนบ้านในขนอมตำบลดอนศัก

ได้พบกับนายไมเคิลแฮมมิลอายุ สี่สิบหก ปี
เป็นนักท่องเที่ยวชาวออสเตรเลีย สวมชุดกีฬาสะพายกระเป๋าเดินทางค่ะ
ในมือของเขาก็ถือพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
นายไมเคิลบอกว่าเดินทางมาท่องเที่ยวที่เกาะสมุยเพื่อจะพักผ่อน
แต่พอทราบข่าวว่าในหลวงราชการที่เก้าเสด็จสวรรคต
ก็เข้าใจความรู้สึกการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของประเทศไทย
จึงตั้งใจจะเดินเท้าไปยังกรุงเทพมหานคร
เพื่อที่จะถวายสักการะเบื้องหน้าพระพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช

โดยตั้งใจจะเดินให้ได้ระยะทาง ห้าสิบ กิโลเมตรต่อ หนึ่ง วัน
คาดว่าใช้เวลาอย่างน้อย สิบห้า วันค่ะ
ตลอดการเดินเท้าก็มีประชาชนชาวไทยที่แวะทักทายพูดคุยให้กำลังใจ
แล้วก็มอบสิ่งของให้เขาได้ใช้สอยระหว่างทาง
แต่ว่านายไมเคิลนั้นไม่ขอรับสิ่งของนะคะ
บอกว่ากำลังใจจากประชาชนชาวไทยในช่วงเหตุการณ์นี้
ทำให้ทุกคนเข้มแข็งแล้วก็รักกันไว้ค่ะ
ระยะทางนี่อาจจะยาวถึงหกร้อยกว่ากิโลเมตรนะฮะ
จากสุราธานีขึ้นมาสู่กรุงเทพมหานครนะครับ